คุณลุงต้องเรียกคุณลุงวินเนี่ย

ว่าอยู่ดีเนี่ยเริ่มจากจุดเริ่มต้น

ก็ให้เงินเด็กไปกินหมูกระทะสามพันบาท

หลังสวนยางพารานะ

สวนยางพาราตามรีสอร์ทต่างปีนึงแล้ว
แกบอกไม่ไหวแล้วหมดไปสองแสนกว่าบาท

ถ้ามาให้ลุงกินสักทีหรือมีอะไรกับลุงสักที

อ้าวหนูไปเอาเงินเขาจริง

แต่ลุงนั่นแหละเป็นฝ่ายมาตื้อหนู

ตื้อปุ๊บหนูก็เอาเงินให้เข็ดสิ

นึกออกป่ะปรากฏว่าเด็กไปไปถามเด็กปุ๊บ
เด็กแถวไปเอาเงินเขาหรือเปล่า

เพราะไหนฐานะว่ามาตื้อหนู

คือแบบเด็กเอาง่ายคนอายุห้าสิบแปดมาตื้อเด็กอายุสิบเก้า
วันดีคืนดีลูกสาวรู้ลูกสาวบอกพ่อพอเถอะ
พอเถอะอย่าไปทำอย่างนี้เลยอย่าจะเอาอย่าเอาเงินในบ้านเราออกไปอีกเลย
เรื่องนี้มันก็มาแดงเพราะลุงเนี่ยโดนหลอกแล้วหลอกอีกหลอกแล้วหลอกอีกหลอกหลอกหลอกหลอกหลอก
วันดีคืนนี้ให้ไปเปิดรีสอร์ทตามที่ต่างความหวังว่าจะต้องได้กินเด็ก
ค่ะสักครั้ง แล้วแหมลูกสาวมาเติมบอกมันเหงาอะ มันเหงา พ่อมันเหงา เออบางทีเขา
แล้วเด็กก็บอกเนี่ยไหนตัวเองจะต้องส่งเสียค่าเทอมเด็กถูกต้องไหม
จะต้องค่านู่นค่านี้เยอะอยู่แต่ไม่เคยได้กินสักทีหนึ่ง
มันคู่กัน มะแต่ปีหนึ่งเกือบปี แต่แกก็เจ็บเจ็บใจที่ว่า สองแสนนะแม่โนปะ สองแสนให้ตั้งปีอะ
จะหลอกแกทำไมนักหนา หลอกไปตรงรีสอร์ทนี้ทีหลอกไปรีสอร์ทนั้นทีนึง
หลอกแกไม่เคยนั่นเลยถึงขั้นด้วยความที่แกเป็นคนซื่ออะเนาะ
แกบอกเอางี้นะไม่ได้โกรธนะแต่ถ้าสมมุติยอมมีอะไรกับแก
สักทีแกยกหนี้ให้หมดเลย ปรากฏว่าแกพูดคำนี้ปุ๊บข่าว
มันก็เลยเป็นข่าวดังไง ข่าวดังหมดเลยถึงขั้นแบบข่าวดัง ค่ะ
แกบอกโอ้ยพอแล้วเดี๋ยวจะไปบวชแล้ว
จะไปบวชไปปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวแล้ว
ถึงขั้นต้องยกขันห้าไปกราบขอขมาพ่อตาแม่ยายอะ
พ่อตาแม่ยายก็ดีดีพ่อแม่เมีย
พ่อแม่เมียพ่อแม่เมียได้แต่อย่าทำอย่างนี้อีกนะ
ตกเย็นในระหว่างที่เราอ่านข่าวเบรกสุดท้ายอยู่โดนไล่ออกจากบ้านแล้ว
เมียไล่ เมียไล่เมียจับได้เพราะข่าวมันดังขึ้น
ดังขึ้นทั้งประเทศเนี่ยก็เล่นข่าวนี้กันหมดเลย
เขาโกรธเรื่องสาวหรือโกรธเรื่องสองแสนล่ะ
น่าจะสอง มัน มันไม่รู้จะเริ่มอะไรก่อนนะครับน่าจะสองแสน น่าจะสองแสน
ปรากฏว่าวันนี้ลุงเอห้าสิบแปดปีที่บอกว่าอะ
เมื่อวานเราบอกไปหมดแล้วลุงวินเนี่ยแหละเนาะ ค่ะ
อายุห้าสิบแปดปี ห้าสิบแปดเราห้าห้าเป็นพี่เราสามปีเอง นะ ถูก
ปรากฏว่าไปหลงรักเด็กอายุสิบเก้าก็มันรัก แล้วอะ ก็มันรักไป แล้วอะ อุ้ยเด็กมากอะครูอ้วนสิบ เก้าอะ
แต่อ้าวลุงเดี๋ยวก่อนนะ กินก็ยังไม่ได้กินกัน
ไม่เคยมีอะไรกัน ไม่ได้กินอยู่ด้วยกัน อืม

ปรากฏว่าเด็กมันสักหน้าท้อง

ลุงบอกแม่เห็นรอยสักนางฟ้าแล้วมัน
มันอดใจไม่ไหว จริง ๆมันได้จริงๆแล้วลุงก็ติดอกติดใจเนี่ย มันหิวข้าว
แสดงว่าเขาต้องทำของใส่เราแน่นอน
มดดำเธอได้รสชาติมากเลย
เขาว่า เขาว่าอย่างนั้น
แล้วก็เด็กก็ตอบกลับมาว่าหลังเป็นข่าวปุ๊บ
ที่ลุงเขาเจ็บใจเด็กไอ้แก่

เด็กไปเรียกไอ้แกมึงมาทำแบบพูดถึงกูเสียหายอย่างนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ย เด็กก็เสียกลับมาแกก็บอกแกก็เจ็บช้ำ น้ำใจ ยอมรับเสียไปสองแสนบาท อ่า เสียใจ
หรือแม้กระทั่งจับขาอ่อนก็ยังไม่เคยเลย
ล่าสุดเด็ก เด็กคนนี้โต้กลับเลย

ยอมรับหนูไม่ได้ชอบคนแก่ค่ะ

ดีนักเหรอจะตามตื้อหนูใช่ไหม

หนูจะหลอกเอาเงินเสียให้เข็ดเลย เออ โอ้โห

คือมันกล้าพูดออกมาแล้วอะไรตรง

มีเสียงน้องนะแม่ น้องเหรอ ไปดู

อ้ายต้องการผู้สาวแล้วก็แบบมาพูดอวดว่า

ก็โรคจิตอยู่ดิพี่

ไม่มันเป็นรูปที่หนูโพสต์ลงเฟสธรรมดา

ว่าหุ่นหนูมันเซ็กซี่เกินว่าสั่น

บอกว่างี้ถ้าไม่จบใช่ไหม
หนูก็แบบล่อเงินต่อเลย

คือมันไม่จบไงพี่เราก็ต้องล่อเงินต่อ
แบบหนูไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องไปขายตัวเอง
ขายความโง่ว่าเสียเงินเยอะขนาดนั้นให้เด็กเอา

แบบคนฟังยิ่งรู้สึกว่าแกโง่เลยพี่
น่ะ ปรากฏเด็กพูดแบบ
พี่หนูไม่มีอารมณ์มีอะไรด้วยเนื่องจากเขาแก่
เด็กก็พูดตรงลุงแกก็พูดตรง
ลุงฟังปุ๊บช้ำอกช้ำใจ
ลุงออกมาตอบโต้ต่ออีกแม่
หนูน้องเขาพูดไม่จริง
ไม่น่ามาหลอกกันเลยทำกับตนได้ยังไง
ส่วนกรณีที่บอกนางสาวเด็กน้องคนนั้นเขาบอกว่า
ชื่อน้องสาย เขาชื่อน้องสาย จากทรายเนี่ยบอกมีเพื่อนผู้หญิงเนี่ย ค่ะ
มาหลอกเอาเงินกับตนแล้วอ้างว่ามาให้กับซายเนี่ย

เริ่มแรกซายเนี่ยเป็นคนมาเอาเงินด้วยตัวเองก่อน
แล้วก็ให้เพื่อนมาเอาเงินไปอีกสามพันแปด โดยอ้างว่าจะเอาไปใช้หนี้ให้เพื่อน ตนก็ให้ มีอยู่ครั้งหนึ่ง อืม
ซายเนี่ยบอกลุงพี่จ๋า

ต้องเรียกพี่สิเรียกลุงใครจะให้เงินล่ะใช่ไหมล่ะ

ตนเนี่ยไปกู้เงินมาดอกร้อย
นะขอสี่พันบาท

ปรากฏว่าเนี่ยลุงทวินเนี่ย

กรีดยางไม่โดนเลยน้ำยางไม่ไหลเลย
หมดแรงหมดแรง แกแกเป็นคนให้สัมภาษณ์แบบตรง
ปรากฏว่าเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเนี่ย
เอาจริงก็ไปหาเงินมาให้
แต่จนถึงวันนี้ยังไม่ได้นอนด้วยสักครั้งหนึ่งเลย

เขาเนี่ยตั้งใจมาหลอกชัด
ซึ่งซายเนี่ยมาขอเงินตลอด
ส่วนที่ว่าตนพยายามข่มขืนยืนยันไม่ใช่เลย
วันนั้นน่ะซายมาบอกขอเงินสักสามพันสิ
แล้วจะมาหาที่สวนยางนะโรแมนติก

ให้ไปสองพัน ให้ไปสอง อ๋อ
ให้ไปสองพันอีกพันหนึ่งเนี่ยกินกันก่อน
วันแรกคือมัดจำก่อนเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อีกสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวรอกินกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจ่าย

บอกหนูหนูมีอะไรกับพี่ก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้อีกพันหนึ่ง
แต่ปรากฏว่าซายเนี่ยไม่ยอมจึงบอกว่าตนเนี่ยข่มขืน

เขาว่างั้น ปรากฏว่า นักข่าวก็ปั่นไง
เนี่ยเขาว่าแก่เขาเรียกว่าไอ้แก่จริงไหม
ถ้าบอกว่าผมแก่ก็อยากให้มาลองดูสักครั้ง
ลุง ว่าไงอะ ถ้าอยากว่า
ถ้ามาบอกผมแก่ก็อยากให้ลองดูสักครั้ง
ส่วนเรื่องโอนเงินให้กับซายนะเขาก็ทักมาบอกตลอดว่า

เหมือนซายเนี่ยฝากความหวังไว้กับผม
ถ้าบอกว่าผมแก่ผมเท่าก็น่าจะบอกว่าไม่ชอบ
จะได้เลิกกันไปตั้งแต่ตอนนั้น นะ อืม

ผมขอย้ำ เหมือนเดินตามรอยตามตามรอยควายหาย
แต่ไม่เจอบ่อน้ำสักทีว่ะ โอ้
วใจให้ผมบ้าง โอ้ ลุงโรแมนติก จริงๆอะกำลังจะพูดนะว่า

จริงๆแม้ว่าปากหนูจะไม่เคยพูดขอบคุณคุณลุงนะ

แต่เด็กมันพูดแล้วไงว่ามาตามตื้อมันทำไม
แต่ว่าตัวเองก็เอาไปไงอย่าไปว่าแกอย่างนี้เลยลูก
เราก็เข้าใจนะว่าลุงอาจจะมีแบบในใจของเขาอะไรอย่างนี้
แต่ในใจหนูหนูก็ต้องรู้จักขอบคุณในใจ
อธิษฐานหรืออวยพรลุงนะลูกหนูเอาเงินของเขาไป
แล้วก็บอกพูดไปเรามาอ่านสนุกสนานเนี่ย

ขีดเท่าไหร่น้ำยางก็ไม่ออกตอนนี้
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะที่ ลุงทวินกำลังให้สัมภาษณ์อยู่นะครับ
เกี่ยวกับประเด็นของซายเนี่ย
ภรรยาของลุงเนี่ยเดินร้องไห้ โอ้นี่แหละ
เมียเดินร้องไห้จากบ้านมาที่สวนยาง
โดยบอกว่า ภรรยาตนมาอีกแล้ว
สงสัยมีเรื่องอีกแน่แล้วก็เป็นจริงฮะ

เหรอ ก็ยังให้สัมภาษณ์นักข่าวอยู่ เออ
สงสัยต้องได้ไปพากันไปรักษาแน่นอน
ส่วนเงินผัวน่ะอยากเอาเงินไปให้เขาเอง

คือผัวเนี่ยเอาเงินไปให้เขาเอง
แล้วเรื่องที่ลุงเนี่ยคบกับซายมานานแล้วเนี่ย
เอาจริงนะเมียเขาไม่ได้ตื่นเต้น

เด็กมันไม่ได้อายเขาบอกแล้วเด็กมันไม่ได้
คือเด็กทุกคนรู้ว่าเด็กมาหลอกคน

ก็เขาก็รู้นะว่าลุงก็ยอมให้หลอกอะนะ
เอาจริงว่าเขารู้กันทั้งหมู่บ้านแล้ว
ก็บอกให้หยุดให้หยุดให้หยุด

จนเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตนี่ไง

ก็ถึงบอกว่าตอนหลังถามว่าเมียรู้ไหม
เมียรู้เมียก็ให้ลูกสาวมาเตือน

ปรากฏว่าคำคำตอบที่ลุงตอบลูกสาวไป

ถ้าเกิดครูอ้วนเป็นเมียลุงครูอ้วนมีความคิดเห็นยังไงคะ
ก็ส่วนตัวแล้วก็ต้องยอมรับนะ ว่าบางทีลุงเนี่ยนะก็อายุมากแล้ว ถูก
แต่ว่าถ้าเราเป็นเมียลุงเนี่ยนะเราก็ต้องอายุไวกันนะนะ
ก็อาจจะแบบว่าเบื่อแล้วไงนะแต่ลุงยังไม่เบื่อไง
ใช่ เพราะฉะนั้นลุงก็ยังเหงาอยู่ว่างั้นเถอะ
แต่เราก็ไม่ตอบสนองลุง เพราะฉะนั้นลุงก็ไปหาการตอบสนองที่อื่น
ซึ่งก็ไปไปไปเจอน้องทรายเข้า ก็ปิ๊งอะก็ก็ก็นะ
ถ้าไม่เจอทรายเขาก็ต้องไปเจอคนอื่นอีก ถูกต้อง
ใช่ในที่สุดแล้วทุกวันนี้มันน่ากลัวตรงไหนรู้ไหม
สังคมเจอสมัยก่อนเนี่ยมันอาจจะเจอหน้าเจอตา
แต่สังคมนี้มันอยู่ในโซเชียล
โดยเฉพาะเฟซบุ๊กเนี่ยมันสำหรับคนอายุเยอะเล่น
ใช่ ใช่ ก็ยังไงก็ฝากฝากถึงน้องทรายแล้วกัน อย่าหลอกลุงเลย ถูกต้องไหม นะฮะ
มันผ่านมาแล้วค่ะแต่ลุงเขาถามว่าจะคืนไหม

ถ้าครูอ้วนสมมุติว่าเป็นภรรยาก็รีบเงินไปเก็บให้หมดนะ ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวนางเอาไปแจกอีก ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย